ท่านผู้ชมครับมีหลานสาวของชายพิการตาบอดสนิทสองข้างคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเลย
นะฮะเขาร้องเรียนผ่านสื่อ นะแล้วพมก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือแล้ว ค่ะ
โดยบอกว่าผู้ชายคนนี้ซึ่งอายุห้าสิบหกปีเนี่ยนะครับ
ถูกน้องสาวนะฮะทำร้ายทุบตีเอาน้ำร้อนเนี่ยสาดใส่หน้า
เดี๋ยวไปดูนะฮะสภาพของความเป็นอยู่ของผู้ชายคนนี้
นี่ครับเขาชื่อว่าในเสานามสกุลคำน้อยอายุห้าสิบหกปีนะครับ
ตาบอดสนิทสองข้างนะฮะเป็นน้าชายของหญิงสาวที่เขาร้องเรียนสื่อมวลชนนะฮะ
เพื่อขอความช่วยเหลือหน่อยนะครับนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
บอกว่าถูกน้องสาวทุบตีเอาน้ำร้อนสาดใส่หน้าผู้พองจนแบบบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ในเสาเนี่ย อยู่บ้านพักที่ตำบลภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ
โอ้โหนี่นะ คือสื่อมวลชนเขาก็ประสานทางพมของจังหวัดเลย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเลยนะครับแล้วก็เดินทางไปที่บ้าน
บ้านเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ ในเสาที่พิการตาบอดสองข้าง
อยู่กับแม่แม่ชื่อนางลำเนาอายุเจ็ดสิบแปดปีแม่ก็พิการทางหู
แม่เนี่ยพิการทางหูลูกชายเนี่ยตาบอดนะครับ
แล้วก็มีน้องสาวอีกคนหนึ่งของในเสาชื่อนางสุภาวันอายุสี่สิบหกอยู่ด้วย
แต่น้องอีกคนนึงนะที่ทำนะซึ่งเราได้เจอแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเขาจะให้เหตุผลว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับฟังทางในเสาก่อน
ในเสาเนี่ยเนี่ยฮะอยู่ที่แคร่หน้าบ้านเนี่ย
ก็ได้พูดคุยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าน้ำร้อนเนี่ยถูกสาดใส่หน้าตอนเนี้ย
สภาพก็ยังผู้พองอยู่ไม่เกรียมด้วย ในเสาบอกว่าเขาอยู่บ้านหลังนี้กับแม่
แล้วก็น้องสาวคนเล็กเหตุการณ์ที่ถูกสาดน้ำร้อนเนี่ย
เกิดขึ้นสิบสี่มกราคมที่ผ่านมาเขามีปากเสียงกับน้องสาว
แล้วน้องสาวคนนั้นไม่พอใจสาดน้ำร้อนเนี่ย
ใส่หน้าเขาจนเป็นแผลพลุพองอักเสบนะ คือเป็นแผลไหม้พุพองขนาดนี้เนี่ย
แต่น้องสาวห้ามเขาไม่ให้ออกจากบ้านไปหาหมอ โอ้โหคุณผู้ชมดูแผลสิคะ
บอกว่าถ้าออกไปหาหมอนะเดี๋ยวจะทุบตียิ่งกว่านี้อีก
อันนี้นายสาวเขาบอกนะก็เลยต้องอยู่ที่บ้านกับแม่สองคน
ทนเจ็บทนทรมาน จนกระทั่งนางสุภาวันน้องสาวอีกคนนึงที่มีบ้านอยู่ติดกันมาเห็น
ก็ตกใจนะ ไม่คิดว่าน้องแท้อีกคนนึงจะทำกับพี่ได้ขนาดนี้
ซึ่งนางสุภาวันบอกว่าเธอรับไม่ได้ที่พี่ชายเนี่ยโดนน้องสาวทำขนาดนี้
ก็เลยโทรไปบอกลูกสาวที่เป็นหลานนะนะของคนเจ็บเนี่ย
ซึ่งทำงานอยู่ที่สระบุรีส่งลงส่งรูปโทรไปบอก
เขาก็เลยไปร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนให้เพื่อให้มาช่วยเหลือที่บ้านที่จังหวัดเลย
ในเสาเนี่ยเขายืนยันนะครับแล้วก็น้องสาวอีกคนนึงก็ยืนยันนะ
บอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อน
เมื่อก่อนก็อยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้นี่แหละ พี่น้องอยู่ด้วยกัน
แล้วน้องสาวคนนี้มีปัญหากับพี่ชายคือในเสา จนย้ายไปทำงานที่อื่นนานเป็นสิบปี
จนกระทั่งกลับมาอยู่ที่บ้านได้ปีกว่า พอมาอยู่ที่บ้านก็บอกแม่ที่พิการทางหู
บอกว่าแม่โอนบ้านโอนที่ดินให้หนูนะแล้วเดี๋ยวหนูจะอยู่ที่บ้าน
จะดูแลแม่ที่พิการทางหูกับพี่ชายคือในเสาที่ตาบอดให้อย่างดีอืม
แม่ก็องค์ก็โอนอะไรเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ก็กลายเป็นว่ามีปัญหากันตลอดนะฮะมีปัญหากันตลอด
ตลอดเวลาที่ผ่านมาในเสาถูกน้องสาวทุบตีเป็นประจำนะก็อดทนมาตลอด
จนกระทั่งมาครั้งนี้น้องสาวถึงขั้นเอาน้ำร้อนสาดใส่หน้านะฮะ
เมื่อเช้าเพิ่งพาพี่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลภูกระดึง
แล้วก็พากลับมาส่งที่บ้าน มาถึงบ้านก็เจอเจ้าหน้าที่พอดี
เมื่อก่อนน้องสาวน่ะอยู่ด้วยหรอกก็ทะเลาะกันแบบนี้แหละ
เขาก็เคยแจ้งความอยู่ตอนนั้นฉันน่ะอยู่จังหวัดเลยนู่น
มีครอบครัวอยู่นู่นแต่ได้ยินข่าวแต่ไม่ได้มาเห็นเหตุการณ์
ก็เลยอยู่กันไม่ได้จริงเขาก็เลยหนีน้องสาวน่ะ
พอหนีประมาณสิบปีเนี่ยเขาก็กลับขึ้นมาก็มาทะเลาะกันอีกนี่แหละค่ะ
แล้วจริงบ้านหลังนี้เป็นบ้านของใคร
บ้านของคุณแม่แหละค่ะแต่คุณแม่โอนให้เขาแล้ว
โอนเพิ่งโอนใหม่นี่แหละค่ะเพิ่งเขากลับมาไม่ถึงปีนี่แหละ
เขาบอกว่าจะมาดูแม่มาดูเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่ชายโอนให้หนูเถอะ
ก็เลยเป็นครอบครองของเขาเลยบ้านที่ดินเป็นของเขาหมด
แล้วตัวพี่ชายนี่โดนกระทำทำร้ายร่างกายนี่มากี่ครั้งแล้ว
ก็ตีเปาะๆเป๊ะๆมาเรื่อยๆแหละค่ะ แต่ไม่ถึงบาดเจ็บเลือดออกขนาดนี้ แล้วครั้งสุดท้ายนี่เป็นยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อย ครั้งสุดท้ายนี่แหละครับเป็นสภาพที่เห็นนี่แหละ ออกจากห้องน้ำมาแล้วผมก็เลยว่า ฉันเกิดเป็นคนมา
แล้วก็เว้าอีหยังก็เออฉันเว้าคุยอีหยังก็ให้ตรงไปตรงมา
ฝ่ามืออย่าเป็นหลังมือ เขาก็บอกว่าบ่บ่บ่เอาหรอกบ่เอา มีแต่ว่า
ฝ่าตีนของกูนี่ละมันตึเหยียบเหยียบหน้ามึงอะซ้ำใบหน้าของมึงนี่ล่ะว่าซั่นมันว่าอะ
คือใครได้ฟังเรื่องนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าหืออะไรจะขนาดนี้ คือให้แม่เนี่ยโอนที่ให้แล้วโอนบ้านให้บอกจะดูแลแม่กับพี่แล้วมาทำแบบนี้ ก็ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับเราได้เจอนะฮะนางสาวหนึ่งฤทัยจันดารักษ์อายุสามสิบเจ็ดปีน้องสาวคนเล็กของบ้าน คนที่สาดน้ำร้อนใส่หน้าในเสาเนี่ยเค่ะ ธอยอมรับว่าสาดน้ำร้อนใส่หน้า
พี่ชายจริงๆนะฮะ บอกว่าสาเหตุเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากพี่ชายชอบสูบบุหรี่ในบ้าน บอกแล้วก็ไม่เชื่อไม่ฟังนะทำให้เธอเนี่ยพักผ่อนไม่ได้พักผ่อนไม่พอมันเหม็นกลิ่นบุหรี่ก็เลยโมโห แล้วก็สาดน้ำร้อนใส่หน้าพี่ชายแต่เธอบอกว่าไม่เคยตบตีไม่เคยทำร้ายไม่เคยทุบตีพี่ชายนะฮะ ถ้าพี่จะแจ้งความดำเนินคดีก็พร้อมรับผิดแต่ ไม่ให้พี่ชายอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไป ค่ะ
ว่าก็ต้องการแจ้งความดำเนินคดีกับน้องสาว จากนี้ไปเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยแนะนำให้ว่าเออการดำเนินคดีเนี่ยจะแบบไหนอะไรยังไงนะระหว่างการสอบสวนการดำเนินคดี ค่ะ
ก็ต้องไปขอความคุ้มครองกับเรื่องของสารครอบครัวและเยาวชนด้วย
เพื่อคุ้มครองผู้เสียหายเดี๋ยวทางพมจังหวัดเลยจะช่วยดูแลให้
แต่เนื่องจากขณะนี้บ้านกับที่ดินในทางกฎหมายก็เป็นของน้องสาวคนสุดท้องของบ้านไปแล้ว
เขาก็ยืนยันว่าจะไม่ให้พี่ชายที่ตาบอดอยู่ ก็หารือกับทางผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านก็สรุปให้แล้วว่าเดี๋ยวจะแยกแม่ที่พิการทางหูกับพี่ชายที่ตาบอด
ไปพักที่บ้านผู้ใหญ่บ้านชั่วคราวก่อน แล้วจะประสานไปยังอบตหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการมาสร้างเพลิงหรือกระต๊อบหลังเล็กคงจะใช้งบสักสองหมื่นบาทให้พี่ชายที่พิการทางหูพี่ชายที่ตาบอด
กับแม่ที่พิการทางหูให้อยู่ข้างบ้านของพี่สาวคนโต เขาจะได้ช่วยดูแลให้ได้
ตามความประสงค์นะเพื่อจะเลี่ยงการวิวาทการทะเลาะในครอบครัว ส่วนเรื่องการดำเนินคดีอะไรพวกนี้
เนี่ยก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปถ้าเกิดว่าพี่ชายเขายังยืนยัน หรือถ้าไม่อยากดำเนินคดีกับน้องสาวอะไรก็ว่ากันเรื่องการดูแลกันต่อไป นะคะ